พาไปดูคดีนี้ค่ะ ที่เมืองเก่าพระนครศรีอยุธยา คุณผู้ชมคะมันมีลูกค้าคนหนึ่งเข้าไปแบบเปิดห้องพักในโรงแรมที่เป็นลักษณะคล้ายกับรีสอร์ทแต่แล้วจู่ๆปรากฏว่าพอถึงเวลาเช็คเอาท์ลูกค้าไม่เช็คเอาท์พนักงานเดินตามเข้าไปเพื่อที่จะเรียกให้เช็คเอาท์เรียกลูกค้าสุดท้ายได้ลูกปืน และที่สำคัญคนที่ใช้อาวุธปืน

ดูไปด้วยกันหน่อยผู้ประกอบการโรงแรมในย่านนั้นในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาก็ดูไว้หน่อยแล้วกันนะคะไปเปิดห้องพักที่ไหนพอถึงเวลาเช็คเอาท์ไปเรียกให้เช็คเอาท์สุดท้ายชักปืนออกมายิงฉุนเพราะว่ากำลังนอนหลับพักผ่อนสบายๆอยู่ไม่อยากเช็คเอาท์สุดท้ายยิงเขาจนบาดเจ็บและนี่คือคลิปนะคะนาทีที่คนร้ายเนี่ยเหมือนกับยิงตัวพนักงานของโรงแรมจนได้รับบาดเจ็บเท่านั้นไม่พอช่วงจังหวะที่เขาจะหลบหนีนี่เนี่ยค่ะเหมือนกับจังหวะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตัวเองจะหลบหนียังมีการพยายาม

ผู้ชายคนนี้ยังไม่ทราบชื่อนะคะแต่ที่แน่ๆอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อเหตุยิงพนักงานบริเวณหน้าท้องพนักงานโรงแรมเนี่ยโดนยิงเข้าที่หน้าท้องจนได้รับบาดเจ็บแล้วเจ้าตัวคนก่อเหตุก็มีการทิ้งหมวกกันน็อกสีฟ้าเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นส่วนนี่คืออาการบาดเจ็บนี่ค่ะหมวกกันน็อกที่คนร้ายทิ้งไว้ดูต่างหน้า
จะมีพวกซองบุหรี่หรือว่าสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวทิ้งไว้นะคะก่อนที่จะหลบหนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนบ่ายโมงครึ่งของเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะภายหลังจากที่ตำรวจสภ.เมืองพระนครศรีอยุธยาได้รับแจ้งก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนี่คือภายในห้องพักของเขาขวดน้ำขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพียบซองบุหรี่หมวกกันน็อกสีฟ้าทิ้งไว้ตกอยู่ ส่วนตัวคนเจ็บนะคะที่เป็นพนักงานของ

ช่วงเที่ยงสักประมาณช่วงเที่ยงวันที่หนึ่งกันยาควรจะต้องเช็คเอาท์ใช่ไหมคะแต่ว่าตัวคนร้ายไม่ยอมเช็คเอาท์เขาเลยตัดสินใจไปเดินไปเคาะประตูพี่พี่เช็คเอาท์หน่อยถึงเวลาเช็คเอาท์แล้วสุดท้ายคนร้ายไม่พอใจค่ะเปิดประตูออกมาด่าพนักงานด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วก็ปลีเข้ามาจะทำร้ายพนักงานโรงแรมก็มีการต่อสู้นะคะเพื่อประการป้องกันตัวเองสุดท้ายตัวคนร้ายชักปืนที่พกมาด้วยเหน็บอยู่ที่เอวออกมายิง ยิงเข้าที่หน้าท้องหนึ่งนัดก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะหลบหนีไปเพราะว่าตำรวจ

ตอนนี้ยังจับตัวเขาไม่ได้ด้วยคุณผู้ชมดูคลิปนี้ช่วยหน่อยละกันแล้วช่วยตามตัวหน่อยในพื้นที่บางปะหันพระนครศรีอยุธยาเจ้าตัวยังหนีลอยนวลอยู่เลยนะคะเพื่อที่จะตามล่าตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ